อ๋อมินนี่ เว็บไอ้เว็บพนัน เรื่อง ไม่ใช่บอสมินนี่ใช่ไหม
ลองดูลองดูว่าใช่ไหม
มินนี่นี้บอกเสียความรู้สึกมาก

ไหนไหน ผมพูดอะไรคุณ อ่าแล้วเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรคะ บอกว่ากลัวโช้คแตกถูกไหม เออแล้วพี่ทำไมไม่บอกแต่แรกหนูจะได้ไม่ขึ้น ต้องครับ อันนี้มันเป็นความจริง ผมพูดอะไรคุณ ความจริงแล้วทำไมพี่ไม่พูดแต่ทีแรกว่ากลัวโช้คแตกหนูจะได้ไม่ขึ้นไงพี่ เพราะว่าปกติหนูขึ้นแท็กซี่มาหลายคัน
หนูก็ไม่เคยเจอแบบนี้เจอแคสแบบนี้เลยแล้วพี่พูดบรรทอนจิตใจ
ทำให้หนูเสียความรู้สึกทำไมคะ ความจิตใจอะไรพูดความจริง อ่า
แล้วแล้วคือคือหนูก็บอกแล้วไงว่าถ้าเกิดพี่ไม่สบายใจ
หนูจะได้ลงไงพี่ อ้าว บูลลี่อะไรครับ พูดความจริง
ก็พี่พูดเมื่อกี้ว่ากลัวโช้คแตกไง รถผมนะ บันทึกภาพและเสียง
ได้เลยค่ะบันทึกหนูก็บันทึกเหมือนกันนี่หนูกดอัดเหมือนกันเลย
คุณบันทึกไว้ ใช่เหมือนกัน
ผมรู้กฎหมายพูดได้แค่ไหน ไหน
มันมันมันยังไงน้ำแข็งเล่าให้มันละเอียดละเอียด
นี่ไงคุณผู้ชมก็สงสัยเหมือนกันพี่เบิร์ต
ทำไมมินนี่เสียงห้าวขึ้นไม่เหมือนตอนแถลงวันนั้นเลย

ก็คนละคน คนละคนกันเลยไม่เกี่ยวกันแต่ชื่อมินนี่เฉย

เพราะว่ามาหาว่าเธอน่ะอ้วนแล้วไล่ลงจากรถ
แล้วกลัวว่ารถแท็กซี่ตัวเองจะโชคพังโชคแตก

เหตุการณ์นี้เอาค่อยไปค่อยไปคุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ที่ได้ยินว่าเขาเถียงกันแล้วแล้วมันมีเรื่องชกแตกใช่ไหม

ไม่ใช่มาพูดจาดูถูกแบบนี้ทำให้เสียเซลล์เสียความรู้สึก

คุณมินนี่เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นฟ้ามืดแล้วไงนี่นี่อันนี้คุณมินนี่ค่ะ สี่ห้า อ่า

บอกเลยว่าสภาพ จิตใจ ตอนนั้น เลยนะคะ หนึ่ง เลยคือ เราอะ ทุ่มแล้ว เรียกแท็กซี่ กลับบ้าน แถวๆ รามอินทรา
ตอนขึ้นไปนั่งไม่มีอะไรก็นั่งเล่นมือถือสักพักหนึ่ง
คุณผู้ชมลองฟังนะสิ่งที่โชเฟอร์ถามนะ
โชเฟอร์แบบ ถ้าเขาเห็นว่าเราอะตัวอ้วนจริง แต่ที่หนูเรียกน้อง หนักเท่าไหร่อะ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะอะไรนะ ใคร เฮ้ย เฮ้ย ถามน้ำหนักเลยเหรอ?อย่างนี้เลยพี่

ถามผู้โดยสารหนักเท่าไหร่
เออ คุณมินนี่ก็เลยยังคิดว่าเอ้ยคุยกันแบบตลกตลกหรือเปล่าโอ้โ ห

นี่ไงคือพอตอบไปแบบนี้โชเฟอร์พี่ไม่เชื่อหรอก
น้องเนี่ยนะร้อยโลอย่างต่ำมันน่าจะร้อยแปดสิบ
แล้วคุณมินนี่รู้สึกไม่พอใจแล้วนะ

อีกอันนึงที่โชเฟอร์พูดมา
ตอนแรกจะไม่รับน้องขึ้นรถหรอกพี่กลัว

โอ้โห หลังจากนั้นเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเถียงกันเลยค่ะ
แล้วคุณมินนี่เองก็หยิบมือถือมามาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน

ทนไม่ได้สภาพจิตใจน้องมินนี่แบบแย่มากค่ะ

แล้วหลังจากนั้นนะถามว่าคุณมินนี่ทำยังไง

แจ้งแล้วค่ะพี่หนึ่งห้าแปดสี่หนูโทรแล้ว
เจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้แล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร
อย่างนี้พูดไม่ได้คือคนสนิทกันก็พูดไม่ได้อยู่ดี
อย่างก่อนหน้านี้น้ำแข็งมีน้ำมีนวลขึ้นมา
แล้วน้ำหนักขึ้นไปตั้งสี่กิโลกรัม
แล้วก็เก่งสามารถลดลงไปได้แล้วเนี่ย

มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องมาพูดหน้าจอ
พี่ยกตัวอย่างไงว่าเรื่องแบบนี้